คนนี้บอกเลยหน้าหวานน้ำตาลเรียกพี่จริง

พระพิคเนธนั้นคลิกชีวิตเขาด้วย
เรื่องราวเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ

เพราะเคยเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ประหลาดคุณผู้ชม
น่าเหลือเชื่อจริงแล้วเขาไม่ได้เจอแค่ครั้งเดียว
เขาเจอมาแล้วหลายครั้งด้วยเลยทำให้เชื่อสุดใจ
อย่างครั้งนี้ตัวเองเนี่ยเป็นเล่นลิเกฟ้าฝนดันไม่เป็นใจ
คลึ้มมาเลยมืดมาแต่ไกลเลย
และเจ้าภาพเนี่ยดันมาบอกว่าถ้าฝนตกวันนี้ไม่จ่ายค่าจ้างนะจ๊ะ

เลยไปจุดทูปขอพระพิคเนธค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ผมเคยไปจุดทูปขอร้องท่านในขณะที่ฝนยังตกหนัก

ก็จุดทูปบอกกันสุดท้ายฝนหยุด
พอเราเล่นลิเกจบปุ๊บฝนก็ตกต่อ
มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อย

ความศรัทธาตรงนี้ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
โอ๊ยเป็นยังไงนะคะสัมภาษณ์ไป

ละมุนหล่อละมุนค่ะยังยังไม่หมดนะจ๊ะ
นอกจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วคุณผู้ชม
ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้แรงศรัทธาที่มีต่อองค์พ่อไม่ลดลงเลยก็คือ
เหตุการณ์ที่ตัวเองนั้นเจอตอนช่วงอายุเบญจเพสที่ผ่านมา
ทีแรกตัวเองไม่เชื่อเรื่องเบนเจอร์เพศนะ
แต่พอเจอหลากหลายเรื่องราวในชีวิตที่ถาโถมเข้ามานะคะ

จากกำลังใจจากคนในครอบครัวแล้ว

แทบจะพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้

เพราะจริงๆผมเป็นเจเพศมาตั้งแต่ยี่สิบห้า
ผมก็เจออะไรหนักมามากเลยในชีวิต
แล้วผมเคยอธิษฐานต่อพระพิคเนธว่า
ขอให้ผมเนี่ยได้สติปัญญา
เพื่อมา มาเขาเรียกว่ามาทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเกิดแสงสว่าง
ผมมีความรู้สึกว่าท่านพลิกชีวิตผม

เวลาเราคนเรามันเจอแบบอุปสรรคในชีวิต
มันต้องมีสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนียวจิตใจคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ให้มันเป๋หรือมันเขวไปไหนยังดีนะมีพระพิฆเนศยึดเหนี่ยวจิตใจ
ทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้ ใช่ค่ะแล้วก็เพลงใหม่เขาวันก่อนมาโปรโมท
บันเทิงไทยรัฐเราชื่อเพลงว่าแตกต่าง ลองไปหาฟังกันดูนะคุณผู้ชมนะ